เขาพบฉลามวานยาวหกเมตรครับ

ชมภาพกันหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง

บันทึกภาพนี่คุณผู้ชมดูดีนะฮะ
เป็นภาพฉลามวานขนาดใหญ่ยาวกว่าหกเมตร

เขาจะมาวันหยุดเนอะ

กำลังแหวกว่าอยู่ตัวเดียวครับ
ส่วนเดือนที่แล้วเดือนพฤศจิกายน
ก็พบฉลามวานไหว้เข้ามาที่บริเวณดังกล่าวมากกว่าสิบตัว
ทางด้านของนายวิรสักศรีสัจจังหัวหน้าอุทยานแห่งชาติธานบกขรณี
บอกว่าฉลามวานเนี่ยถือว่าเป็นการยืนยันว่าถ้าเกิดว่าพบในทะเลเนี่ย
แสดงว่าทะเลในหมู่เกาะห้องยังมีความอุดมสมบูรณ์อย่างมาก
เนื่องจากว่ามีการถูกรบกวนน้อย
และเจ้าหน้าที่ก็มีการกวดขันไม่ให้มีการทำประมงผิดกฎหมาย
นี้ชื่อว่าฉลามวานครับมีการไหว้เข้ามาใกล้ฝั่งมากที่สุดเพียงห้ากิโลเมตร
ตอนนี้ก็กำลังติดตามดูพฤติกรรมของฉลามวาน
แล้วก็แจ้งชาวเรือรวมทั้งนักท่องเที่ยวให้ช่วยกันดูแล

เนื่องจากว่าฉลามวานพบไม่บ่อยนักในทะเลแถวกระบีนั่นเองครับ
เขาบอกว่าฉลามวานเนี่ยเป็นสัตว์ในตำนานของนักดำน้ำเลยนะ
คือ ต้องอยาก ไปเจอใช่ไหมฮะ เออ ที่จะต้องไปชมอืม